คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศพิธีชาปนกิจศพของน้องอินนัทนิชาเชิดชูบุพการี
นักแสดงที่เคยด่งดังในวัยเด็กกันนะคะ
โดยทางครอบครัวค่ะได้เคลื่อนศพน้องอินมายังเมนเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อทำพิธีชาปนกิจตามเวลาที่กำหนด
นอกจากจะมีครอบครัวแล้วก็ยังมีเบลภูวรินเพื่อนชายคนสนิท
ซึ่งก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
โดยมีบินบรรลือฤทธิ์เป็นผู้อ่านประวัติของน้องอินนะคะ
ซึ่งก่อนจะมีพิธีคุณแม่ระดาก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยสีหน้าที่สดใสขึ้น
ซึ่งคุณแม่บอกว่าทำใจได้มากขึ้นแล้ว
และได้บอกกับลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายว่าไม่ต้องห่วง
เชื่อว่าลูกสาวมีบุญจึงอายุไขสั้นค่ะ
ก็ สิบห้า ปีนะครับ
แข็งกว่าเพราะว่าใหม่นี่คือทำใจไม่ได้เลย
มาณวันนี้แล้วอะคือก็เหมือนเราก็ อะ ดูอะไรอะดูดูหมอไพ่ไพ่ยิปซีบ้าง
แล้วก็ คำตอบอะไรมันดีมันดีขึ้นมาแล้วก็ทำให้แม่สบายใจ
ว่าน้องถ้าไม่ไปเกิดก็ขึ้นไปบนสวรรค์เลย

แม่ไม่มีห่วงแล้วแล้วก็น้องก็ไม่มีห่วงแล้ว
เพราะว่าเมื่อวาน แม่ก็มีมีพูดบอกน้องแล้วว่า
เหมือนประมาณอย่าห่วงแม่ อย่าห่วงสิ่งใด ๆ แล้ว
แล้วแม่ก็จะไม่ห่วงอะไร
ไม่ต้องห่วงแม่แล้วแม่ก็เลี้ยงดูตัวเองได้
แม่ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้น้อง
และทุกท่าน แม่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีครอบครัวก็จะมอบหมายให้บินบรือฤทธิ์นะคะ
เป็นคนจัดการเรื่องลอยอังคารในวันพรุ่งนี้
ว่าจะนำอาถิของน้องอินไปลอยอังคารที่วัดช่องลม
จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งมีคนดังในวงการบันเทิงหลายคน

ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้เดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจนะคะ

แล้วก็หลายค่ายหลายสังกัดเอง

ก็ได้ส่งพวงหลีดไปแสดงความไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะแต่สังเกตได้ว่าคุณแม่เข้มแข็งขึ้นมากนะ
ก็ยังคงต้องส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ